ส่วนบ้านหลังนี้ที่พัทธลุงเนี่ยนี่ถูกยิงถล่มเนี่ย
ยิงรัวยี่สิบกว่านัดนะฮะแต่นี่คนในบ้านโชคดี
ไม่มีใครโดนกระสุนเลยนะฮะค่ะแต่โดนไปยี่สิบกว่านัดนะครับ
ทุกผู้ชมครับช่วงตีสามที่ผ่านมาฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่
สายทะเลน้อยบ้านบนในพื้นที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
นี่สพทะเลน้อยไปตรวจสอบนะครับหลังจากได้รับแจ้งนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าถูกยิงถล่มฮะเจ้าของบ้านชื่อนายคุณวุฒิเดชนคริน
อายุสี่สิบหกปีนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะให้ตำรวจดูร่องรอยที่บ้านเนี่ยคือ
กระสุนปืนที่ถูกยิงเข้ามาเนี่ยเป็นทั้งสิบเอ็ดมมก็มีเก้ามมก็
มีนะฝาบ้านนี่แบบโอ้โหเป็นรูพลุนเยอะแยะไปหมดแต่มีสองนัดนะ
ครับที่ทะลุเข้าไปถึงข้างในบ้านในบ้านมีหัวกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ด
มมตกอยู่สองหัวนะฮะ ส่วนด้านนอกเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่ฮะ ภูมิ
กับการสพทะเลน้อยกับชุดพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบพื้นที่
นะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลจากทางเจ้าของบ้านเนี่ยนะฮะโดยลูก
สาวเจ้าของบ้านบอกว่า ก่อนหน้านี้ครอบครัวของเธอเคยถูกคน
ร้ายที่เป็นอริเก่าของสามียิงขู่มาสองครั้ง เธอ ใช่ค่ะเพราะว่า
ตัดสินใจย้ายไปทำมาค้าขายอยู่ที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดน
ใต้นะฮะไปอยู่ที่ยาลานี่ให้ข้อมูลกับคุณพัชรวรินผู้สื่อข่าวของ
เรานะแล้วเมื่อวานเนี่ยเธอเนี่ยเพิ่งกลับมาเยี่ยมพ่อที่บ้าน
พัทธลุง คือมาถึงเนี่ยโอ้โหกลางคืนตีสามถูกยิงถล่มเลย
กว่านัด ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนยิงขู่ที่ข้างบ้านก่อน
จากนั้นคนร้ายเนี่ยเดินมาเรียกให้สามีเธอเปิดประตูออกมาหา
หน่อยแต่สามีเธอไม่ออกไปนะก็เลยถูกยิงถล่มใส่เข้ามา คือ
ยิงจากข้างบ้านอ้อมมาด้านหน้าบ้านพยายามยิงที่ประตูบ้านอีก
แต่ตอนนั้นเหมือนกับว่ากระสุนมันยิงไม่ออกแล้วนะคนร้ายก็เหมือน
กับโมโหแล้ววกกลับมายิงที่ข้างบ้านอีกสองสำนัด
แล้วมันตรงกับห้องนอนของเธอกับลูกวัยหกขวบด้วย
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะวนมายิงหน้าบ้านซ้ำอีก
แล้วถึงขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป เธอเชื่อว่าเป็น
คู่อลิเก่าของสามีอย่างแน่นอนคือความจริงเนี่ยเธอบอกว่ามันเคลียร์กันจบแล้ว
แต่ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเหมือนกับไม่ยอมจบ ส่วนที่คนร้ายมายิงที่ประตูหน้าบ้าน ค่ะ
คงกะยิงให้แบบโอ้โหประตูแบบพังแล้วก็เข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ยิงเนี่ยจังหวะยิงหน้าบ้านกระสุนไม่ออกเลยนะฮะ
เธอบอกว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่ช่วยเหลือเอาไว้ก็ได้ มันไม่รู้ว่าปมอะไรอะค่ะ เพราะว่าบางบางอย่างก็คนใหญ่เขาก็ได้
คุยกันเสร็จแล้วแต่บางเราก็บอกไม่ถูกค่ะว่าปมอะไร เป็นเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องธุรกิจหรือเรื่อง อ่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาทะเลาะกับแฟนเราหรือเรา เรื่องเรื่องส่วนตัวค่ะ ใช่ค่ะไม่เขาคือเขาดีกับแฟนเราแรกๆก็ดีกันแต่พอหลังๆก็คือเขามาทำร้ายแฟนอะไรแฟนก็เลยห่างแล้วก็ไม่พูดคุยกันอีกเลย คิดว่าการบุกเข้ามาประชิดประตูบ้านแบบนั้นคิดว่าเขาเอาชีวิตเราแน่นอนใช่ไหม ใช่ค่ะเพราะว่าปกติก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คือดึงประตูแบบดึงแบบ

ก็คือมามาก่อนได้ไหมคือตอนนี้แบบ

คือสั่นกลัวหมดแล้วค่ะ แต่
ก็ดึงครั้งเดียวแล้วก็เดินออกไปแล้วก็ยิงปืนรัวประมาณสิบนัดได้

ว่าประเด็นว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันแบบนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าที่มาที่มายิงในห้องก็ลูกเราก็อยู่ด้วย
ลูกเราตอนนี้ก็ เครียดแล้วก็ฝันภาวะค่ะ
คุณวุฒิเจ้าของบ้านบอกว่าคนร้ายมากระหน่ำยิงยิงถล่มอยู่เนี่ย
นานประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะตอนนั้นในบ้านเนี่ยต้องวิ่งหลบกันไปอยู่ในห้องน้ำนะฮะ
เพื่อเอาชีวิตรอด ลูกสาวก็โทรเรียกตำรวจนะ
ก่อนที่คนร้ายจะขี่จักรยานยนต์เนี่ยคือเข็นไปนะแล้วไปสตาร์ทข้างนอกแล้วก็หลบหนี
ก่อนจะหนีนี่กระชากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านไปตัวหนึ่งด้วย

แต่ถ้าเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็สู้ตายเหมือนกัน ยิงกลางนู้นเวียนมายิงกลางหน้าบ้าน ครับมันดันตูลงนั้นแหละครับมันดันปอไม่มีกรอนอยู่มีกรอนเป็นกรอนบอดันดันกรอนนั่นออกมันตีตูเข้ามาเลยมันนี่มันยิงอะไรแต่ว่า
คือเพื่อนบ้านแถวที่เกิดเหตุบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกันนะฮะ
ตีสามไม่มีใครกล้าออกมาดูเหมือนกัน
กลัวจะถูกลุกหลงกลัวจะเกิดอันตรายนะครับ
ขณะเดียวกันตำรวจบอกว่าสาเหตุก็คงมาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
อาจเป็นปัญหาเรื่องการทำธุรกิจอะไรยังไงกัน
เดี๋ยวต้องไปสืบสวนขยายผลกันต่อ
แต่ตัวคนร้ายเนี่ยพอจะได้เบาะแสแล้ว
นี่นะฮะ ส่วนเรื่อง